คราวนี้เรามาดูเรื่องของเส้นทางกันดีกว่านะครับ
หลายคนที่อยากจะเดินทางไปที่ราชมังคลากีฬาสถานมีบัตรอยู่แล้วนะครับ
เส้นทางที่ต้องเดินทางไปแน่นอนนะครับ
การขับรถส่วนตัวไปนั้นคงจะยากที่จะหาที่จอดได้ครับ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนั้นก็ได้ลองดูนะครับว่า
เส้นทางที่สะดวกในการเดินทางไปราชมังคลากีฬาสถานนั้น

ซึ่งการจัดการแข่งขันในปีนี้เป็นช่วงคาบเกี่ยวช่วงเดียวกับ
พิธีพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยรามคำแหง
ซึ่งการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือว่ากรกฐนั้นจะไม่อนุญาต
ให้ประชาชนนำรถมาจอดในบริเวณที่กรกฐรับผิดชอบ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีครับก็เลยแนะนำวิธีการเดินทางให้กับแฟนนะครับ

เพราะว่าถ้าคุณขับรถไปเองเนี่ยปัญหาที่จอดยากก็ยอมเสียเวลาหน่อยนะครับ
เผื่อเวลาในการเดินทางเพื่อนั่งรถประจำทางนะครับ
ก็เริ่มจากป้ายรถเมย์ที่ใกล้บ้าน
หรือว่าถ้าจะไปตั้งต้นที่อนุสาวรีที่เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ
สามารถเลือกได้ทั้งรถเมย์ธรรมดา
แล้วก็รถเมย์ปรับอากาศมีหลายสายนะครับ
ที่ผ่านมาที่รามคำแหงเส้นนี้นะครับ
แต่ว่าต้องเผื่อเวลาในการเดินทางกันด้วย

การเดินรถเนี่ยใครสงสัยก็สามารถดูได้นะครับ
ผ่านทางหน้าจอแล้วก็เช็คบริการทางเว็บไซต์ได้ครับ
พอถึงที่หมายก็ลงที่ป้ายหน้ามหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ
แล้วก็ใช้เวลาเดินเท้าอีกประมาณห้าถึงสิบนาที
ก็จะถึงราชมังคลากีฬาสถานครับ
อีกหนึ่งวิธีนะครับที่แนะนำก็คือเรือโดยสารครับ
ขึ้นเรือได้นะครับที่ท่าเรือต่าง
มีจุดหลักอยู่ที่สะพานหัวช้างแล้วก็ท่าเรือประตูน้ำ
ค่าโดยสารอยู่ที่ เก้า บาทถึง สิบเก้า บาท
ก็ขึ้นอยู่กับระยะทางนะครับจากท่าเรือต้นทาง
แล้วก็มาลงที่ท่าเรือสะพานมิตรมหาดไทย
และวิธีอื่นครับก็มีทั้งแอร์พอร์ตลิงค์ครับลงได้ที่สถานีรามคำแหง
ก่อนจะต่อรถตู้หรือว่ารถประจำทาง

ไปที่ราชมังคลากีฬาสถานอีกราวยี่สิบนาที

เจ้านั้นอาจจะขึ้นค่าโดยสารในช่วงนี้นะครับ
ก็อาจจะทำให้หลายคนนั้นเลือกที่จะใช้บริการนะครับ

ยังไงก็ถือว่าช่วยเหลือแฟนบอลด้วยกันนะครับ
ช่วงเวลาสำคัญแบบนี้ด้วยแล้วก็เดินทางรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ
แล้วก็ต่อเรือโดยสารอีกราวสามสิบนาทีก็สามารถไปได้เช่นกันนะครับ
เน้นย้ำครับสองวันนะครับยี่สิบสองมีนาคมคิงส์ครับ
โปรแกรมสองคู่นะครับในรอบตัดเชือกสี่โมงครึ่ง
โลวาเกียเจอยูอีแล้วก็ทุ่มครึ่งครับไทยเจอกับกาบองผู้ชนะ
เล่นนัดชิง สิบเก้านาทีสามสิบนาทีวันอาทิตย์นะครับ
สิบห้า มีนาคมแล้วก็ผู้แพ้ สิบหกนาทีสามสิบนาที
นัดชิงอันดับสามใครไม่มีบัตรนะครับก็ซื้อได้ที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาก็จะมีบัตรทั้งแบบ
เข้าชม หนึ่ง วันแล้วก็ สอง วันนะครับ